ท่านผู้ชมครับมีคลิปบนถนนอยู่ที่แถวแถวหัวหินนะฮะรถยนต์คันหนึ่งเนี่ยขับไปนะครับแล้วก็เจอรถเก๋งคันหนึ่งพยายามจะปาดจะเบียดเข้ามานะครับปรากฏว่าเป็นเรื่องเป็นราวถึงขั้นทำร้ายกันอันนี้เป็นจุดปลายทางแล้วนะฮะเดี๋ยวต้องดูจุดเริ่มต้นก่อนนะครับเพราะว่านี่เป็นจุดปลายทางนะฮะที่เขาลงมาทำร้าย

เจ้าของรถเจ้าของคลิปคันนี้เขาก็ขับไปของเขาตามปกตินะแต่ก็อาจจะรู้ตัวแล้วล่ะว่าโอ้โหสงสัยไอ้คันนี้เนี่ยมันคงจะแบบจะเอาคืนหรือยังไรนี่เห็นไหมฮะ นี่ตีคู่อีกนะครับแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งเขาบอกว่าเขาตัดสินใจอย่างนี้ดีกว่าเนี่ยเป็นซอยหัวหินมุ่งหน้าเขาตะเกียบนะฮะตัดสินใจว่าเขา ค่ะ

แล้วก็ขับรถหนีหายไป นะฮะนี่เพจ เฮียขับรถเนี่ยเอามาโพสต์เอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ บอกว่าผู้ชายสามคนนี้นี่โอ้โหนะลงไปเนี่ยไปต่อยไปเตะเขานะครับศีรษะเขาแตกเลยกล้องวงจรปิดทั้งของรถแล้วก็ของโรงแรมเนี่ยเป็นหลักฐานนะฮะคลิปเหตุการณ์นี้เราตรวค่ะ จสอบแล้วนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่กันยายนที่ผ่านมา เจ้าของ อ๋อ
ที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บบอกว่าตอนนี้คดีอยู่ในชั้นศาลเรียบร้อยแล้ว นะฮะก็เลยเอามาให้ดูกันว่าอยู่บนถนนอย่าใจร้อน นะแล้วเอาเข้าจริงๆเนี่ยตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยเนี่ย ก็ใช่ว่าคุณเนี่ยจะถูกใช่ไหมฮะเพราะคุณก็จะเบียดเข้ามา ตรงนี้นะฮะ เป็นเลนที่จะเบียดเข้ามา แค่ะ อา ค่ะอืมล้วมันเบียดเข้าไม่ได้ ก็เหมือนกับ
เป็นเส้นทึบอยู่ด้วย ใช่ไหมแล้วคุณก็ไปโมโหเขา ใช่ค่ะ